มันก็ยังมีเรื่องที่เป็นปัญหาให้เจออยู่บ้างนะครับ
ว่าส่วนใหญ่ภาพรวมจะโอเคดีนะ

อยู่ที่หน้ามูลนิธิกู้ชีพพระตรงเทิดธรรม
ตำบลพระตรงอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานี่ฮะ
จะเห็นว่ามีผู้ชายนะฮะเสื้อสีดำ
ลงมาที่ตู้นะครับ แล้วก็มาหยิบข้าวหยิบของ ค่ะ
อาหารการกินต่างโกยเลยอะโกยไปเลยอะนะ
คือตรงจุดตรงเนี้ย ที่หน้ามูลนิธิพระตรงเทิดธรรมเนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะปิดแล้วที่จะปิดก็เพราะอย่างเนี้ย
เนี่ยฮะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดู
ผู้ชายเสื้อดำคนนี้ซ้อนจักรยานยนต์มากับหญิงสาว
เดินมาขนของในตู้ปันสุกไปหลายอย่าง
แล้วเอาไปใส่ถุงที่อยู่ ตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์
ซึ่งก็มีข้าวของจนเต็มถุงอยู่แล้ว ค่ะ
นี่ฮะ คือหยิบไปแล้วแล้วก็มาหยิบอีกนะฮะ
ก่อนที่จะพากันขี่จักรยานยนต์หนีหายไป อ่า อืม
นี่ฮะขนาดที่คนเขาจะเอามาเติมเขายังไม่ไม่ทันได้เติมต้องต่อคิวอะ

หันไปขอถุงพลาสติกเขาอีกต่างหากว่ามีถุงเพิ่มไหมครับ

ถูกต้องฮะเห็นไหมมีคนมาขี่จักรยานยนต์เนี่ย
แล้วคนนี้ก็เป็นคนลงไปไปเอามาหน้ารถก็แบบเต็มเลยเห็นไหม

โอ้โห นี่ไม่ใช่เอาไปแค่แต่พอดีแล้วนะ

เฟซบุ๊กของมูลนิธิพระตรงเทิดธรรมนะครับ
ที่ตะบนพระตรงอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
โพสต์คลิปนี้แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่า
ถ้ายังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ทางมูลนิธิกู้ชีพพระตงเทิดธรรม
ต้องขอยุติการแจกจ่ายตู้ปันสุขที่หน้ามูลนิธิ
แล้วก็มีปลบอกว่าในคลิป
ผู้ชายเนี่ยลงมาจากมอเตอร์ไซค์เป็นคนมาเอานะ
แต่ว่าผู้หญิงกับเด็กที่อยู่ในคลิปด้วยเนี่ย
อันนี้เขาไม่เกี่ยวด้วยเพราะว่าเขาเอาของมาบริจาค
ผู้ชายคนที่มาเอาเนี่ยเข้ามากับอีกคนนึงที่อยู่ที่รถจักรยานยนต์นะฮะ
แล้วก็บอกว่าเราคือคนเสื้อเขียวที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ

คุณผู้หญิงเสื้อเขียวเนี่ยในคลิปเนี่ยเขามาโพสต์ให้ข้อมูลต่อเขาบอกว่า
ก็งงกับเขาเหมือนกันคือลงรถมาถึงมาโกยอย่างเดียวเลยค่ะ
หันมาถามคุณผู้หญิงเสื้อเขียวนะที่มากับหนูน้อยคนนี้
ผู้ชายเสื้อดำคนนี้ถามว่ายังไงรู้ไหมมีถุงไหม
โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ? ถามว่ามีถุงไหม
เพราะว่าเขาต้องแบบกรอบโกยแล้วก็แบบเอาอุ้มใส่แขนไปไง
มาถามว่ามีถุงไหมในชั้นวางของตอนนั้นนะ
คุณผู้หญิงเสื้อเขียวเนี่ยบอกว่ามีปลากระป๋องอยู่ห้าหกกระป๋อง
ผู้ชายคนนี้เอาไปหมด มีข้าวสารมีมาม่ามีน้ำดื่ม
เขาหยิบไปแบบเมามันมากจนเราต้องบอกลูกของเราว่า
เออออกมาก่อนลูกเดี๋ยวให้พี่เขาหยิบเสร็จก่อน

คนก็มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพฤติกรรมนี้กันเยอะแยะไปหมด
โอ้โห ไม่รู้ว่าเขาจะ เดือดร้อนแสนสาหัสอะไรขนาดไหน
หรือมีเหตุผลจำเป็นอะไรยังไงหรือว่าเอาไปแบบเกินตัวอะไรพวกนี้นะ
แต่สมมุตินะถ้าผมเป็นผู้ชายเสื้อดำคนนี้นะ

คือผมอายผมไม่กล้าไปสู้หน้าใครไป
นายเขาบอกเฮ้ยจำได้จำได้รถคันนี้ทะเบียนนี้นี้จำได้

ไม่อยากจะให้คนบางคนที่นิสัยไม่ดี
ทำให้คนที่เขาจิตใจดีตั้งตู้แบบนี้
เขาหมดกำลังใจแล้วเขาไม่อยากทำอะครับ